ผู้ชายบางคนก็มีวิธีอวดสาวในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะคะ
ชายชาวจีนคนนึงค่ะเขาไปที่สวนสัตว์หนานชาง
แล้วก็ตัดสินใจปีนเข้าไปในกรงของแพนด้ายักษ์
เพื่อจะไปลูบหัวมันอวดสาวค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่เป็นอย่างที่คิด

นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ชายวัยประมาณ ยี่สิบ ปีคนนึงนะคะ
ถูกเจ้าเหมือยหลิงแพนด้ายักษ์เพศผู้วัย สิบสอง ปี
อดรัดฟัดเหวี่ยงจนถึงกับล้มลงกับพื้น
เพราะดีนะคะที่เขาสามารถสะบัดหลุด
แล้วก็หนีออกมาได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
คลิปนี้เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดี
ที่ผ่านมาที่สวนสัตว์หนานชาง
ตั้งอยู่ในเมืองนานชางมณฑลเจียงซีของประเทศจีนค่ะ
ผู้ชายคนนี้เขาอยากจะอวดสาว

ปรากฏว่าเจ้าเหมือยหลิงที่กำลังหลับอยู่
มาแล้วก็ตกใจเข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยง

โดยหลังเกิดเหตุนะคะผู้จัดการสวนสัตว์หนานชางบอกว่า

ที่ตอนนั้นเจ้าเหม๋ยหลิงซึ่งมีน้ำหนักตัวถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมเนี่ย

แนด้ายักษ์อาจจะเป็นสัตว์ที่ดูน่ารักและน่าเอ็นดู

เพราะว่ามีเขี้ยวเล็บที่แหลมคมค่ะ